คุณผู้ชมครับมีคนโพสต์ให้ระมัดระวัง
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตลาดกรมชนประธาน
ตอนนี้มีคนที่ถูกคนร้ายจี้ชิงทรัพย์ไปแล้วหลายคน
วอนโซเชียลแจ้งเบาะแสด้วย
แล้วก็วอนให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบดูแล
ป้องกันเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนะครับเป็น
ภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นภาพของชายสองคน ขี่รถจักรยานยนต์ขึ้นมาบนทางเท้านะครับ ขี่ตามหลังผู้เสียหายหญิงอายุประมาณเจ็ดสิบปีมาเนี่ยเออ ค่ะ
เสียหายที่ลูกศรสีแดงนะ
พอสบโอกาสคนซ้อนท้ายก็ลงมาจอดลงมาจากรถ
ก่อนจะวิ่งตรงเข้าไปหาผู้เสียหายแล้วกระชากระเป๋าไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดของวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
จุดเกิดเหตุอยู่ใกล้ตลาดกรมชลประธานถนนติวานนท์จังหวัดนนทบุรี
จังหวะนี้แหละฮะผู้โพสต์เป็นหลานของผู้เสียหาย
ก็บอกว่าน้าอายุเจ็ดสิบปีชีวิตประจำวันคือจะเดินจากบ้าน
ไปตลาดกรมชมประธานเพื่อซื้อของไปทำอาหารให้กับเด็กนักเรียน
ช่วงเวลาประมาณนี้ตีห้าตีห้าครึ่งแบบนี้
บ้านอยู่ห่างจากตลาดประมาณแค่ห้าร้อยเมตรนะครับ
วันเกิดเหตุน้าเดินไปได้เกือบครึ่งทางแล้ว
คนร้ายเป็นชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังน้ามา
พอสบโอกาสสบโอกาสนะฮะคนซ้อนท้ายก็ลงมา
พร้อมกับชักมีดดาบยาวเดินปรีเข้ามาทันที
แล้วก็พูดบอกว่าให้เอาตังค์มาไม่งั้นจะฟัน
แล้วก็ทำท่าเหมือนง้างมือจะฟันจริงนะครับ
ด้วยความกลัวนะจึงบอกไปว่าอย่าฟันนะอยากได้อะไรเอาไป
พร้อมกับยื่นกระเป๋าแล้วก็แผงไข่ที่ถือมาให้คนร้ายไป
แล้วคนร้ายก็วิ่งหนีขึ้นรถจักรยานยนต์บึงออกไปเลยนะครับ
พอขึ้นรถได้คนร้ายไม่เอาแผงไข่นะ
เอาแต่เงินเอาแต่กระเป๋าไปนะครับ
พ่อก็คือโยนโยนแผงไข่ทิ้งเลยตรงนั้นเลยนะครับพอไปแจ้งความกับตำรวจก็เลยรู้ว่าคนร้ายสองคนนี้ก่อเหตุในลักษณะเดียวกันในเวลาไล่เลี่ยกันถึงสามครั้งคนถูกจี้ทั้งหมดเนี่ยคนโดนทั้งหมดมีสามคนแล้ว
และการที่นำภาพจากกล้องวงจรปิดแถวนั้นมาโพสต์
ก็เพื่อขอให้ชาวเน็ตช่วยกัน

เนื่องจากคนแถวตลาดกรมชมประธานปากเกร็ด
มักจะเดินไปตลาดกันในช่วงเช้ามืด
เป็นแบบนี้มาเป็นสิบสิบปีแล้วนะครับ

คือ สิบ ปีที่ผ่านมามันมีความปลอดภัยไงคุณ
แต่เพิ่งมาเกิดเหตุในช่วงระยะหลังเนี่ย

ต่อคนที่ต้องเดินไปเดินมาตอนเช้ามืดแบบนี้นะครับ